นี่แหละเป็นฉบับสุดท้าย จะไม่ขอ
ฉบับสุดท้ายของพี่เกษมคมสรรค่ะ

วิดที่ผ่านมานะคะแกก็เปิดร้านอาหาร
สู้ชีวิตหวังหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวค่ะ
ก็ต้องบอกตรงนะคะโควิดก็คือผ่านพ้นไปได้นะคะ

บอกว่าแบบว่าขอปิดบริการชั่วคราว

ล่าสุดนะคะน้องอ้อมอกอ้อมใจบันเทิงไทยรัฐของเรา

ถามว่าพี่ธุรกิจเป็นไงเจ๊งหรือเปล่า

แกบอกว่าเปล่าคือตอนนี้พี่งานร้องพงร้องเพลงมันกลับมาแล้ว

อพี่แกก็บอกเลยว่าอ้าวพี่ก็รุ่นใหญ่แล้วนะ

ไม่ได้ว่าเจ๊งนะก็คือ อย่างที่บอกไปแหละ
เป็นปรับปรุงถาวรนะฮะคือเราเหนื่อย
ก็ทำไม่ไหวเพราะว่าเราเราไม่ได้จ้างใครเลยนะฮะ
ก็ไม่ใช่เจ๊งแต่ว่าไม่มีแรงที่จะทำมากกว่า
ก็ตอนนี้ก็มุ่งงานเพลงก่อนแต่ว่าก็ไม่แน่นะ
ถ้าหากว่าแฟนเพลง ต้อนรับน้อยลงก็อาจจะกลับมาเปิดอีก

หมดไปเยอะนะเพราะว่าเรามีค่าใช้จ่ายอยู่บ้านอยู่แล้ว

เกือบหมดครับเกือบหมดเริ่มเป็นเหรียญแล้ว

ถือว่าโชคดีคือว่าฟื้นมาทันนะฮะที่ว่าให้จัดงานได้ครับผม
คิดสั้นไม่มีแต่คิดจะหนีไปบวช
คิดจะหนีไปบวชเลยแต่ว่าเราจะทิ้งภาระไม่ได้ นะคะก็เป็นแนวคิดของพี่แกนะคะแต่เพลงก็เพราะมาก ใช่นี่